อีกเรื่องหนึ่งค่ะคุณผู้ชมที่เราเกริ่นกันเอาไว้นะคะ
มีคลิปออกมาเขาบอกว่าเป็นคลิปที่เกิดขึ้นที่จังหวัดแพร่
เป็นคลิปที่ผู้หญิงคนนึงค่ะ

ทารุณกรรมยังไงคุณผู้ชมดูคลิปพร้อมกัน

ไปแขวนคอไว้กับประตูบ้าน ห้อยไว้เลย แขวน

แล้วก็เอากันไกลตัดกิ่ง

โอ้ตายแล้ว ค่ะ บ่ ฮู้บ่ได้หัน จะได้ มาไล่คบเขาไล่เยอะเฉยๆใครหัวอย่างเงี้ย ไม่ได้ล่ะยังบ่หัน

เพื่อนบ้านจับสุนัขเขาไปแขวนคอแล้วก็ตัดเขี้ยว

ก็บอกว่าโกรธแล้วก็แค้นที่ถูกสุนัขตัวนี้กัด
ซึ่งเรื่องเนี่ยเกิดขึ้นที่อำเภอลองจังหวัดแพร่ค่ะ
ก็ไปสอบถามนายผลมากมายวัยหกสิบสามปี

นางดวงดาวใจยุวัยสี่สิบสี่ปีเพื่อนบ้านอะ

รอจังหวะให้สุนัขของเขาเข้าไปในบ้าน
แล้วก็ทุบสุนัขของเขาจนสลบ
จากนั้นก็จับแขวนคอกับประตูรั้วหน้าบ้าน

เขี้ยวทิ้งต่อหน้าต่อตาเลย
เขาคิดว่าถ้ามึงมาบ้านกูคราวหลังนี่กูจะลอกคิ้วมึง
คือนางดวงดาวเพื่อนบ้านเนี่ยนะคะเขาก็ชี้แจงไว้แบบนี้

แต่ระหว่างที่เธออยู่หน้าบ้านสุนัขเห่าแล้วก็กัดเข้าที่แขน
เธอก็เลยหิ้วปลอกคอเข้าไปที่บ้านแล้วก็เอาเชือกมัดเอาไว้
และที่ผ่านมาเคยถูกสุนัขตัวนี้กัดมาแล้ว
แต่ไม่ได้บอกเจ้าของและล่าสุดก็มาถูกกัดอีกจนทนไม่ไหว
โดยยอมรับว่าวันเกิดเหตุเนี่ยตัดเขี้ยวสุนัขไปสี่ซี่
แล้วก็ตีสั่งสอนจากนั้นก็ปล่อยไปตามคลิปภาพนี้ค่ะ
ค่ะซึ่งทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็ไปเจรจากันที่สถานีตำรวจกันเลยนะคะ
ที่คุณผู้ชมเห็นแต่ว่าตกลงกันไม่ได้
คือแรงทั้งคู่อะค่ะไม่มีใครยอมใครนะคะ
ก็เบื้องต้นถูกดำเนินคดีทั้งคู่นะคะย้ำโดนทั้งคู่ค่ะ
เจ้าของสุนัขโดนดำเนินคดีในข้อหา
ปล่อยให้สัตว์เลี้ยงของตนเองไปทำร้ายผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ
ส่วนตัวเพื่อนบ้านเองก็ถูกแจ้งข้อหาทารุณกรรมสัตว์เหมือนกันนะคะ
ก็โดนกันไปทั้งคู่เลยแต่ก็อย่างที่บอกนะคะ
คนเลี้ยงเองก็ต้องรับผิดชอบด้วย
จะปล่อยให้สัตว์เลี้ยงของเราไปเพ่นพ่านบ้านคนอื่นมันไม่ได้
หรือว่าไปถ่ายหน้าบ้านเขาแบบเรียราชอย่างนี้
มันก็ไม่ควรไงคือเราก็ต้องดูแลสัตว์เลี้ยงของเราให้ดีด้วย
เพื่อนบ้านเองก่อนอื่นจริงก็มาเจรจากันก่อนตก
ตกลงกับคนก่อนอย่าเพิ่งไปตกลงกับสัตว
ตกลงกับคนนั้นก่อนว่าเนี่ยมันเป็นแบบนี้เป็นแบบนั้น

คือจริงไม่อยากให้ลงที่สัตว์เพราะว่า
คือสัตว์มันคือสัตว์อะค่ะมันก็ไม่รู้เรื่องอะ

คนที่ควรจะต้องรับผิดชอบจริงเนี่ยคือมนุษย์มากกว่า
อันนี้เจ้าของเนี่ยต้องรู้ไว้ด้วยนะคะ
เพราะว่าคนผิดเองบางทีเขาโดนกัดจนทนไม่ไหวเหมือนกัน ใช่

เป็นกรณีตัวอย่างที่ให้เก็บไว้ดูกันแล้วกันนะคะ

จะมีการปฏิบัติกันอย่างไรระหว่างเพื่อนบ้านกันนะเนาะ